ซึ่งล่าสุดเนี่ยผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เขาบอกว่าก็ยืนยันว่าตรงนะครับแล้วก็เป็นของผอ.อ้อยจริงนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครบกำหนดนะครับที่ร้อยเอกสุภชัยพาโสหรือว่าผู้กองเหน่งนั้นต้องเข้าไปรายงานตัว

กับตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเนื่องมาจากว่าทางพ่อแม่แม่ของผออ้อยเอง
ว่าลูกสาวเข้าฝันตลอดเลยว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้บ้าง
ล่าสุดก็ไปตามฝันแล้วก็ไปเจอจริง
ทั้งโครงกระดูกทั้งเรื่องของเสื้อผ้าโดยเฉพาะเข็มขัดราชการด้วยนะครับ
ความคืบหน้าติดตามพร้อมกันกับคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวนะครับ
รายงานทางโทรศัพท์มาจากจังหวัดศรีสะเกษครับ ค่ะเช้าวันนี้นะคะนางสาวหมายปองอุ่นอ่อนพี่สาวและญาติของนางสาวจุฑาภรณ์อุ่นอ่อนหรือผอ.อ้อยนะคะผู้อำนวยการกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลฉ่ำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็ได้เดินทางมาที่ตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษเพื่อรอพบกับร้อยเอกสุภชัยพาโสหรือผู้กองเหน่งนะคะที่ได้เดินทางมารับทราบ
หาเพิ่มเติม หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ทางญาติได้ค้นพบกระดูกโครงกระดูกปริศนาที่บริเวณทางขึ้นสามเหลี่ยมมรกต
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะทางผู้กองเหน่งก็ได้เดินทางมาถึงตอนเวลาประมาณเก้านาฬิกา
ก่อนเวลานัดหมายตอนสิบนาฬิกาค่ะ
โดยมีพลตำรวจตรีสุคนพรหมายนนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
มาร่วมสอบปากคำในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ณขณะนี้นะคะการสอบปากคำนะคะยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นนะคะตำรวจได้แจ้งไว้นะคะสามข้อหาด้วยกัน
ประกอบด้วยข้อหากักขังหน่วงเหนียว
ทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพ
และปิดบังอำพลางซ่อนเล้นศพ
และฆ่าผู้อื่นโดยไตรตองไว้ก่อนนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะทางญาติของผออ้อยนะคะ
ก็ได้เดินทางมาที่ตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกษ
พร้อมบอกว่าทางครอบครัวเพียงเพื่อต้องเดินทางมา

และต้องการให้ผู้ต้องหานะคะได้รับสารภาพ
เพราะหลักฐานทุกอย่างนะคะได้เชื่อมโยงถึงผู้กองเหน่งทั้งหมด
ค่ะค่ะและหลังจากที่มีการแจ้งข้อหาผู้กองเหน่งแล้วนะคะ
ทางตำรวจก็จะนำตัวผู้กองเหน่งไปที่ศาลจังหวัดกันทรลักษณ์นะคะ
เพื่อให้จับกลุ่มและทางตำรวจนะคะก็จะคัดค้านการประกันตัวค่ะ
ตอนนี้ความคืบหน้าทางด้านของคดีก็มีความคืบหน้าไปมาก
ในส่วนของครอบครัวของพออ้อยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
สำหรับครอบครัวทางผออ้อยนะคะเบื้องต้นที่คุยกับทางครอบครัว
เขาก็ยอมรับว่าหลังจากที่พบโครงกระดูกนะคะ
ทั้งเสียใจและดีใจในเวลาเดียวกันค่ะ
เพราะเขาตลอดกว่าสามเดือนที่เขาค้นหา
เขาก็มีความหวังเล็กว่าพออ้อยอาจมีชีวิตอยู่
แต่เมื่อผลตรวจดีเอนเอออกมาแล้วทางครอบครัวก็ต้องทำใจนะคะ
ซึ่งขนาดเดียวกันนะคะแม้ผลตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะยืนยันแล้วนะคะ
โครงกระดูกที่พบเป็นของพออ้อย
แต่ทางญาติและครอบครัวนะคะณวันนี้ก็ยังยืนยันว่า
จะยังออกค้นหาโครงกระดูกเพิ่มเติมนะคะ
เพราะเชื่อว่าหากชาติหน้านะคะผออ้อยเกิดมา
ก็อยากให้มีอวัยวะได้ครบค่ะ
แต่ขณะเดียวกันนะคะในพื้นที่ที่ไปหาโครงกระดูกนั้นนะคะ
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่ที่เคยมีการสู้รบมาก่อนนะคะ
จึงทำให้มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดไม่หมด
การค้นหาก็จะต้องเป็นไปอย่างระมัดระวังค่ะ
แต่ก็ยังโชคดีนะคะว่ายังมีตำรวจและทหารชุดเก็บกู้ระเบิด
ที่คอยมาอำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวของผออ้อยค่ะ
ครับขอบคุณคุณสิรินทิพย์ที่เพรียวนะครับ
บรรยายงานความคืบหน้าเข้ามากับเรื่องนี้นะครับ
อย่างที่บอกไปว่าต้องรอการเข้ามารายงานตัวด้วยของผู้กองเหน่งนะครับ
ด้านของครอบครัวก็ยังคงเดินหน้าเพื่อจะต้องการที่จะค้นหา
โครงกระดูกของพออ้อยให้ครบทั้งหมดด้วยนะครับ